แล้ววันนี้ก็ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับ

ล่าฆาตกรโหดฆ่าสาวไฮโซ
สารมีหมายจับไม้เบสบอลหวด
เชิดรถเบ้นหนีไปทิ้งไว้ที่ชายแดนนะครับ
ก็จากเหตุการณ์กรณีที่มีการพบศพนางสาวทิติมา
หรือว่าเชอรี่ตั้งวิบูรพาณิชย์อายุสามสิบเก้าปี
ไฮโซสาวนักธุรกิจอสังหาบริมทรัพย

เจ้าของกิจการปั๊มน้ำมันอีกสามแห่งนะครับ
เสียชีวิตอยู่ภายในห้องเลขที่ สองเจ็ดศูนย์สอง ชั้น เจ็ด
แขวงและเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนะครับ

นั่งหน้าฟุบอยู่กับขอบเตียงนอน
แล้วก็มีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็ง

และในที่เกิดเหตุนะครับก็พบไม้เบสบอลหนึ่งอัน
เปื้อนเลือดวางอยู่บนเตียงนอน

มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด

พบว่าผู้ตายกับนายอัศยาหรือว่าโก้
ชัยพาอายุ สามสิบสาม ปี
ซึ่งเป็นลูกน้องในเครือบริษัทของผู้ตาย
และทำหน้าที่คอยดูแลบัญชีและทรัพย์สิน
ได้เข้าห้องพักในคืนวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม
และดึกวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
พบว่านายอัศยาหรือโก้เนี่ย
ออกจากห้องพักหมายเลขสองเจ็ดศูนย์สองนี้เพียงคนเดียว
แล้วก็ยังพบอีกนะครับว่ารถเก่งยี่ห้อเบนส์
ดังนั้นแหละครับสารอาญารัชดา
อนุมัติหมายจับคนร้ายก็คือนายอัศยา
ซึ่งนายอัศยาพบว่ามีประวัติติดการพนัน
แล้วก็ถูกตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ทีนี้ในรูปคดีนะครับก็ต้องมีการตามล่าตัวนายอัศยา

ที่หายไปไปอยู่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
ตอนนี้ทางตำรวจก็มีการเร่งประสานกับตำรวจสพโป่งน้ำร้อน
ในการตรวจสอบรถคันนี้ต่อไป
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ก็พบว่าคนร้ายขับมาจอดทิ้งไว้
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับได้เก็บลายนิ้วมือแฝง
แล้วก็เคลื่อนย้ายรถเบนท์ขึ้นรถสไลด์นำมาเก็บรักษาไว้ที่สนโชคชัย
เพื่อตรวจสอบต่อแล้วก็ติดตามตัวคนร้ายก็คือนายโก้ต่อ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือก็ยังไม่ได้ยืนยันนะคะว่าหลบหนีออกไปนอกประเทศแล้วหรือยัง
แต่ทีนี้ค่ะก็มีจากการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยเขาก็มีรายงานมาด้วยนะ
บอกว่าไนโก้หลบหนีไปทางอำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรี
อาจจะหลบหนีข้ามชายแดนไปยังฝั่งกัมพูชา
คือเขาบอกว่าอาจจะใช้ช่องทางที่เรียกว่าช่องสุนัขผ่าน

ตรงนี้เป็นช่องทางผิดกฎหมาย
หรือว่าอาจจะให้คนในพื้นที่ที่เขาคุ้นเคยพาข้ามชายแดนไป
ดังนั้นก็เลยต้องไปตรวจสอบไปตามกันต่อในเรื่องนี้ด้วยนะคะ

ส่วนทางด้านญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ
คือคดีนี้ก็เป็นคดีที่น่าสนใจตรงที่ว่าผู้เสียชีวิตถือว่าเป็นไฮโซสาว
ค่ะนะครับทางญาติของผู้เสียชีวิตเองนะครับ
เราก็ได้ไปสัมภาษณ์น้องชายของไฮโซเชอรี่
น้องชายชื่อว่านายพิพัฒน์ตั้งวิบูรพาณิชย์นะครับ
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราบอกว่า
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
คือครอบครัวเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือมีการโทรศัพท์พูดคุยติดต่อกับไฮโซเชอรี่ตลอดเวลานะครับ
ในฐานะพี่น้องคุยกันเรื่อยมา
แต่ว่ามาผิดสังเกตว่าหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดทำไมล่ะติดต่อเชอรี่ไม่ได้
แล้วก็เชอรี่ก็ไม่ได้โทรติดต่อกลับมากับครอบครัวเลย
รวมถึงในกรุ๊ปไลน์ที่เขาจะ อยู่กันมีทั้งญาติญาติอยู่ด้วยมี พนักงานอยู่ด้วยบางทีก็จะสั่งงานผ่านทางไลน์ อืม ครับใช่ครับ
พูดคุยกันผ่านแบบนี้เหมือนกับก็ถามงานแต่ก็เอ๊ะทำไมไฮโซเชอรี่ไม่มีการตอบกลับเลยนะ

ก็มีการโทรเข้าไปในมือถือของเชอรี่เหมือนกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับปรากฏว่านายโก้อัศยาเนี่ยเป็นคนรับโทรศัพท์
ซึ่งก็จับใจความได้เหมือนมีพิรุษนะครับเพราะว่าไนโก้บอกว่าเชอรี่ทำบุญอยู่ไม่สามารถที่จะรับสายโทรศัพท์ได้
ก็เลยเป็นที่แปลกใจแล้วก็เป็นที่พิรุธของญาติญาติบอกว่าเอ๊ะหลังจากทำบุญแล้วก็น่าจะโทรกลับมาหรือว่ามาคุยไลน์กันต่อแต่ปรากฏว่าเนี่ยหายไปเลยนะครับ
กระทั่ง ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ก็ยังติดต่อพี่สาวไม่ได้ เมื่อเห็นว่าผิดสังเกตก็เลยรีบเข้าแจ้งความทันทีนะครับ
โดยน้องชายของเชอรี่เนี่ยเปิดเผยว่านายโก้อัสยาเนี่ยเคยมีภรรยาแล้วก็มีลูกอยู่แล้ว
เพราะว่าเมื่อหนึ่งปีที่แล้วภรรยาของนายโก้ได้ส่งข้อความมาทางเฟซบุ๊ก
ว่าถูกเชอรี่แย่งแฟน
จึงพยายามติดต่อเพื่อขอเบาะแสว่าฝ่ายชายจะพาพี่สาวไปที่ไหน
ก็เลยมาทราบว่าอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านซอยประดิษฐ์มนูลธรรมนะครับ
น้องชายบอกว่าพอหลังจากรู้ข่าวนี้ก็เลยรีบตามไปที่โรงแรม
และเมื่อสามเดือนก่อนน้องชายเล่าให้ฟัง
ตัวเขาเองกับนายโก้เคยทะเลาะกันถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน
หลังจากพี่สาวมาฟ้องน้องชายบอกว่าถูกนายโก้บีบคอ
เพราะไปทวงหนี้ที่ไนโก้ยืมเงินไป
ซึ่งวันนั้นเองก็เป็นวันเดียวกันกับที่ไนโก้
บอกกับน้องชายเชอรี่ว่าคบกับผู้ตายมาได้สักพักแล้ว
แล้วก็ตอนที่บอกว่าถูกบีบคอเนี่ยนะคะเชอรี่ก็มีการไปแจ้งความเอาไว้ด้วยนะ

ใช่นะฮะข้อหาทำร้ายร่างกายไว้แล้วครั้งหนึ่ง
แต่ว่าน้องชายเองตอนแรกก็บอกว่าจะไม่ติดใจอะไรแล้วนะ
เพราะว่าก็เห็นว่าคบหาดูใจกัน
ก็อาจจะเป็นเรื่องของแฟนกันก็ว่ากันไป
แต่ว่าตอนนี้พี่สาวหายตัวไปตัวเขาก็เอกใจแล้ว
จนกระทั่งรู้ว่าพี่สาวเสียชีวิตและกลายเป็นคดีในที่สุดนะครับ
ก็อยากให้เอาผิดกับผู้ก่อเหตุให้ได้ถึงที่สุดนะครับ
อยากให้เขา โดน รับผลกรรมแบบ ที่เขาทำกับลูกผม

คิ้วขวา สี่สี่ที่ทั้งหมด
พอหลังจากนั้นมาผมก็พูดให้พี่สาวว่าไม่ให้ครบนะ

ใช่มีมูลค่าสินทรัพย์เยอะแล้วผมก็ไม่พอใจ

เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่หลายวันถึงจะตามถึงขนาดนี้
เพราะว่ามันเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นผมก็ขี้เกียจยุ่งไง
ผมกลัวอาจจะทะเลาะกันแล้วพี่สาวไม่กล้าเล่าให้ผมฟัง

ประมาณนี้ผมคิดในใจว่าเออคงไม่มีอะไร

คือแต่สุดท้ายนี่คือทำกับพี่สาวรุนแรงมากครับ

ขนาดนั้นมันเกินไปผมรับไม่ได้ไง

ที่แบบเป็นคนเงียบมากเป็นคนดูดีลักษณะดูดี

ก็คือคุณพ่ออำนวยวิชัยโชธนะครับ
ก็เล่าถึงลูกสาวให้ฟัง

แล้วก็ลูกสาวมักจะพูดคุยกันเรื่องของธุรกิจตลอด
ไม่เคยได้พูดคุยกันเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่นักนะครับ
ระยะ๓๔เดือนที่ผ่านมาลูกสาวทำตัวแปลกไป
ไม่มาเยี่ยมแต่ก็ไม่ได้มาเล่าอะไรให้ฟัง
ส่วนนายอัศยาหรือไนโก้ที่ทำงานกับลูกสาว
ผู้เป็นพ่อบอกไม่ทราบว่ามีนิสัยอย่างไร
แต่รู้ว่าเข้ามาทำงานที่บริษัทนานแล้ว
ล่าสุดก็เจอกันวันสุดท้ายบ่ายวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม

จากนั้นก็แยกย้ายกันไปตามปกติ
ได้รับข่าวว่าลูกสาวเสียชีวิตแล้ว
ก็ต้องการให้ตำรวจจับตัวคนร้ายจับตัวไนโก้ให้ได้นะครับ

ก็เลยเหมือนเป็นแก้วตาดวงใจเลยลูกสาวคนเดียวของบ้าน
แต่คุณเชอรี่ก็ถือว่าเป็นเสาหลักของบ้านด้วยนะครับ
ในการทำงานเนี่ยนะครับแล้วก็เธอเปิดบริษัทสินเชื่อนะครับ
แล้วก็มีไนโก้ร่วมจดทะเบียนเป็นเจ้าของด้วย
แต่ก็ไม่รู้ว่าลูกสาวได้ปล่อยสินเชื่อจริงหรือไม่
เพราะว่าไม่ได้ถามเรื่องของส่วนตัวกับลูกสาวเหมือนกันนะครับ
อันนี้ผู้เป็นพ่อเปิดเผยครับ
ด้านของนายปฐมพัฒน์
นายปฐมพัฒน์เป็นพี่ชายคนโตของครอบครัวนี้นะครับ
บอกว่าปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกับน้องสาวเท่าไหร่นัก

แล้วก็ไม่ได้ไปก้าวไก่เรื่องราวชีวิตส่วนตัวของน้องสาว
เพราะน้องสาวจะสนิทและทำงานกับนายพิพัฒน์นะครับ
นายพิพัฒน์ก็คือน้องชายของเชอรี่

แต่น้องสาวมักจะช่วยเหลือค่าเล่าเรียนลูกของเขา

โดยจะมารับหลานไปเที่ยวอยู่บ่อยครั้ง
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วพี่ชายก็บอกด้วยนะคะบอกว่า นี่พี่ ชายบอก
น้องเชอรี่เนี่ยนะเคยสัมภาษณ์ลงนิตยสารว่ามีความฝัน
จนอยู่ ทีนี้ครอบครัวก็เลยคุยกันปรึกษากันกับผู้ที่เกี่ยวข้อง บอกว่าตอนนี้คือเหมือนกับจะให้ครอบครัวเนี่ยดำเนินการก่อสร้างให้เสร็จ

ว่าน้องสาวอยากสร้างบ้านให้คนจนอยู่
จะได้สารฝันของน้องสาวให้เสร็จสมบูรณ์ด้วย
ถึงแม้น้องสาวจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตามนะครับ
แต่ก็จะทำเรื่องนี้ให้เสร็จสิ้นนะครับ

ตอนนี้นะครับทางตำรวจเองนะครับก็ที่ดูแลคดีนี้อยู่
ก็ทำตามที่หมายสารแล้วครับ
เพราะหมายสารออกหมายจับมาแล้ว
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและลักทรัพย์ในเวลากลางคืนนะครับ
ตำรวจบอกว่าความคืบหน้าทางคดีนั้นก็ตั้งไว้สองประเด็น
ประเด็นแรกคือประเด็นเรื่องชู้สาว
และประเด็นที่สองก็คือประเด็นเรื่องของการพนัน
ตอนนี้ยังระบุไม่ได้ว่าเป็นประเด็นใด
กว่าจะได้ตัวผู้ก่อเหตุมาสอบสวน
เนื่องจากพบว่าผู้ก่อเหตุและผู้ตาย
อยู่กันตามลำพังเพียงสองคน
ส่วนทรัพย์สินผู้ตายจากการตรวจสอบนะครับ
พบว่าส่วนใหญ่ยังอยู่ภายในห้องพัก
ทะเบียน หกกไก่ทพ๑เก้าสามเจ็ด กรุงเทพมหานคร
ของผู้ตายเท่านั้นที่หายไปก่อนหน้านี้
แล้วก็ไปตามเจอได้ว่าอยู่ในพื้นที่ของอำเภอโป่งน้ำร้อน

แต่ไม่พบตัวของนายโก้อัสยานะครับ
ว่านายโก้อาจจะหลบหนีเข้าไปในส่วนของประเทศกัมพูชาแล้ว
ทีนี้ตำรวจก็ต้องตามต่อแล้วครับ
ถอนเงินออกจากธนาคารสองแสนกว่าบาท

ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเงินถูกนำไปใช้อะไรนะครับ

ก็ไม่พบเงินจำนวนดังกล่าวด้วยนะครับ

ก็ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วย